ในช่วงใกล้ที่จะสิ้นเดือนแบบนี้โอ้โหตามธรรมเนียม
หลายคนก็ยังคงจะยึดมั่นแล้วก็ชื่นชอบในเรื่องของการเสี่ยงดวงเกี่ยวกับตัวเลข
ถูกต้องแต่ละวันเนี่ยฝันเห็นอะไรโอ้ไม่เป็นอันหลับอันนอน
ถูกต้องครับแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปที่นี่หน่อย
เขาบอกว่าโอ้โหคนเยอะแน่นไม่ขาดสายแล้วยิ่งในช่วง วันแบบนี้เยอะเป็นพิเศษนะครับ ค่ะ
ไปที่คำชโนธจังหวัดอุดรธานีโอ้โหที่นั่นเนี่ยนะครับเขามากันเพียบเลยทีเดียว
คืองวดที่แล้วเนี่ยมีคนที่ไปขอเลขเด็ดจากคำชโนธ
แล้วก็ถูกรางวัลกลับมาหลายรายเลย ในงวดนี้คุณดูสิคะดูแถวสิคะ
โอ้โหนี่ต่อคิวกันยาวมากเลยนะครับ
นี่คือบรรยากาศภายในวัดสิริสุทโธพื้นที่คำชโนธอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี
โอ้โหเมื่อวานนี้ประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยวมากันแน่นเลยนะครับ
โดยเมื่อวานนี้ก็มีพิธีบวงสวงปู่ศรีสุโธนะครับและญาติศรีปฐุมมา
เปิดบาดานสิบสี่บาดานเพื่อเปิดรับทรัพย์รับโชคนั่นเอง

ใช่ค่ะ
ก็ทำให้พุทธศาสนิกชนนะครับมากันเป็นจำนวนมากมากันเป็นพิเศษ
ต้องต่อแถวยาวไปถึงอาคารอเนกประสงค์
นอกจากนี้ก็ยังมีนายทหารระดับนายพลชั้นแถวหน้าของประเทศเข้าร่วมพิธีอีกด้วยเลยนะว่า
มากันทุกระดับชั้นเลยทีเดียว
ส่วนบริเวณหน้าสาราปู่ศรีสุโธและย่าศรีประธุมา

โดยมีพระครูไทยผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพิชยญาติการามวรวิหาร
ประกอบพิธีบวงสวงถวยเทพเทวา
เพื่อบอกกล่าวถึงการจัดโครงการอุปสมบท เก้าร้อยเก้าสิบ รูป
ถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงราชการที่เก้านะครับ
ก็เป็นพระครูวิสิตสรการนะคะ
ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพิชยยาติการามวรวิหารนะคะ
ก็จัดขึ้นเนื่องในพระราชพิธีถวายเพลิงพระบรมศพ
โดยจัดในโดยวัดพิชยญาติการามวรวิหาร
ร่วมกับกระทรวงกลาโหมระหว่างวันที่ สิบหกถึงสามสิบ ตุลาคมนี้
จากนั้นครับก็ได้กล่าวบวงสวงพ่อปู่ศรีสุโธ
และเจ้าย่าศรีปฐุมมาเพื่อเปิดทรัพย์รับโชคนั่นเอง
ใช้เวลาทำพิธีนะครับประมาณ๑ชั่วโมงสามสิบนาที
หลังจากที่พิธีบวงสวงขอพรจากปู่ศรีสุโธเสร็จแล้ว
ก็ได้ทำพิธีเปิดทรัพย์รับโชคในช่วงปีใหม่ของไทยอีกด้วย

ประชาชนก็ยังคงเนืองแน่นอย่างที่ดิฉันบอกไปนะคะ
ว่าในช่วงนี้ปิดเทอมด้วยหลายคนก็พากันไป
กราบไหว้พาลูกหลานด้วยนะคะ
แต่ที่น่าชื่นใจก็คือในช่วงนี้น่ายินดีมาก
เพราะว่าประชาชนที่เดินทางไปที่คำชโนธเนี่ย
เริ่มจะให้ความร่วมมือกับทางคณะกรรมการบริหารคำชโนธ
ด้วยการอะไรรู้ไหมคะ ไม่โรยแป้งลงไปที่บริเวณต้นชะโนด ทำไงคะ

ใช่เขาห้ามโรยแป้งนะคะหรือว่าถ้าใครนำพานบายสีมากราบไหว้
ก็ขอให้ลาแล้วก็เอากลับบ้านไปด้วยอย่าทิ้งไว้
รวมไปถึงเรื่องของรองท้องรองเท้า
ก็เอาถุงมาใส่ถือฮิ้วกันเข้าไป
จะได้ไม่สกปรกแล้วก็ถอดไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ
ดูบรรยากาศกันนิดนึงค่ะคุณผู้ชมค่ะ
หลังจากไหว้ปู่ศรีสุโธและย่าศรีประธุมาภายในคำชโนธ
อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีเพื่อขอพรให้ตัวเองและครอบครัวเสร็จสิ้นแล้ว
ประชาชนที่เดินทางมาจากทั่วทุกสารทิศ
เดินทางไปเดินไปชมบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะ
ก่อนที่จะขอโชคลาภจากต้นชะโนธและต้นมะเดือยักษ์
น่าดีใจอย่างที่ดิฉันบอกไปว่าให้ความร่วมมือกันมาก

ก็คือมันสะสมมาจากการทามาหลายครั้งแล้ว
นั่นเองนะคะยังไม่ได้มีการทำความสะอาดออกไป

เอาไปส่องกันใกล้ดูต้องบอกเลยว่า
แล้วแต่ค่ะคราวนี้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับบุญกับวาสนาของแต่ละบุคคลแล้วล่ะ
ว่าใครจะเห็นเป็นรูปอะไรหรือว่าจะถ่ายภาพเก็บกลับไป
ให้คนที่บ้านช่วยดูหรือจะส่งต่อให้เพื่อนดูก็ได้
จริงเพราะว่าต้นคำชโนธเปลือกไม้ลายไม้มันก็เป็นธรรมชาติ
คือเอาง่ายเลยสามคนเรามองก็คนละเลขกัน
ถูกต้องก็แล้วแต่บุญแต่กรรมที่ทำ

เพราะว่าเคยอ่านข่าวผมจำได้คนที่เขาโชคดีถูกรางวัลที่หนึ่ง
รางวัลที่หนึ่งนะไม่ได้โฆษณาให้นะ
ก็เคยไปขอพรจากที่นี่แหละ ที่คำชโนธนี่แหละ ใช่
แล้วมีหลายรายแล้วอย่างที่เราบอกไป
ก็ทำให้บรรยากาศการซื้อขายลอตเตอรี่ภายในคำชโนธ
ขายดิบขายดีเทน้ำเทท่าเลยค่ะ
แฮปปี้ทั้งคนซื้อทั้งคนขายนี่แหละค่ะ
คนขายก็ดีใจขายได้
อันนี้ก็ส่องกันไปส่องกันเข้าไปนะคะ
บางคนก็อาจจะเปลี่ยนจากโทรศัพท์มือถือมาเป็นกล้องถ่ายรูปเลยก็ได้
จะได้ล้างเก็บไว้ว่าฉันถูก
อะไรจะขนาดนั้น ก็ลองภาพคมชัดนะ
แต่ว่าน่ายินดีนะที่เห็นประชาชนให้ความร่วมมือกันมากขึ้น
ด้วยการปฏิบัติตามกฎระเบียบที่เขาวางเอาไว้
เราจะได้อนุรักษ์ต้นชะโนธแล้วก็ต้นมะเดือยักษ์แบบนี้
ให้คนรุ่นลูกรุ่นหลานได้มาชมได้มาติดตามได้มาเที่ยวกันต่อ